มาดูความคืบหน้าค่ะคดีฆ่ายกครัวสามศพพ่อแม่ลูกที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนไปพบศพที่บ้าน สอง ธันวาคม
คนก่อเหตุถูกจับแล้วคนก่อเหตุก็คือแฟนนุ่มของลูกสาวบ้านนี้
ก็คือไปเจาะยิงทีละคนทีละคนทีละคนตายอยู่ในบ้านนะคะ
เขาอ้างว่าหึงห่วงแล้วก็อารมณ์ชั่ววูบ
วันนี้เนี่ยค่ะทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้มีการจัดพิธีศพให้กับทั้งสามศพนะคะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าจริงค่ะ
เป็นพิธีชาปนกิจเชิงตะกอนที่วัดดงหนองเป็ดจังหวัดเชียงราย

นี่ค่ะคือบรรยากาศสุดเศร้าจริงนะคะ
ได้มีการนำร่างครอบครัวกิมศรีทำพิธีชาปนกิจบนเชิงตะกอน
ผู้เสียชีวิตทั้งสามศพก็คือนายอุดมกิมศรีอายุห้าสิบเจ็ดปี
นางนัชชากิมศรีอายุห้าสิบเอ็ดปี
นางสาวสวรสกิมศรีหรือน้องแป้งอายุยี่สิบเก้าปี

ก็จะมีการนำมะพร้าวมารดหน้าศพ
แล้วก็ร้องไห้บรรยากาศเศร้าจริง
พิธีชาปนกิจนี้นะคะจัดขึ้นที่สุสานวัดดงหนองเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
มีญาติมีคนใกล้ชิดมาร่วมงานสามร้อยกว่าคน
เป็นพิธีเรียบง่ายเผาศพบนเชิงตะกอน
คือตั้งเรียงกันเลยอะค่ะสามศพนะคะ
นี่ค่ะทุกคนก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ
เพราะเป็นการจากไปอย่างกระทันหันของครอบครัวกิมศรี
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
นางอัชราเกรดสุวรรณอายุห้าสิบเจ็ดปี
ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าเสียใจมากค่ะ
ญาติต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
ขอให้ทั้งสามคนไปสู่สุขตินะคะ
ยืนยันว่าไม่ให้อภัยกับคนที่ก่อเหตุแน่นอน
เพราะเป็นการก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมผิดมนุษย์
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

บอกว่าตอนไปจับตัวคนก่อเหตุได้
มีแม่ของคนก่อเหตุด้วยมีแฟนสาวของคนก่อเหตุด้วยเนี่ยค่ะ
ทางครอบครัวของผู้ตายบอกว่าจะติดตามคดีจนถึงที่สุดนะคะ
ใจมันใจมันทำด้วยอะไร ฆ่าได้กระทั่งผู้หญิงแล้วก็คนที่ไม่มีทางสู้มันโหดมาก
อยากให้ตำรวจแบบตามคดีนี้ถึงที่สุดแล้วก็คนที่
พาไป เชียงใหม่อะทำไม กี่วันแล้วทำไมตำรวจไม่เอ่ยถึงเลยกับคนที่พาพาไปอะค่ะ อยากให้
ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ เพราะที่บ้านมีความ
แบบโกรธแค้นมากเลยค่ะทุกคนบอกว่าให้อภัยให้อภัยแต่ แต่ตระกูลอุดมกิมศรีไม่มีการไม่มีทางให้อภัยค่ะ

กระชั้นชิด ทุกวันทุกวันค่ะไม่มีการขาดเกินค่ะ

ที่ให้ทีมข่าวเราไปสัมภาษณ์ด้วยแล้วก็บันทึกภาพมา
หลังจากจัดงานศพเสร็จเนี่ยค่ะเก็บกระดูกเรียบร้อยแล้ว
ญาติพี่น้องก็จะจัดงานทำบุญใหญ่ที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ

ว่าจะมีการจัดงานกันยังไงที่บ้านดีเป็นการทำบุญ
ส่วนเรื่องภาระหนี้สินเรื่องของมรดกของครอบครัว
ก็ยังไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงนะคะ
คือมีรายงานว่าเมื่อช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
มีตัวแทนของผู้ต้องหา
เป็นแฟนนุ่มของน้องแป้งผู้ตายลูกสาวบ้านนี้
มีตัวแทนไปนะคะเอาพวงหลีดไปให้
แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็ไปกราบศพทั้งสามศพแล้วก็รีบเดินทางกลับทันทีค่ะ
ก็นี่เป็นบรรยากาศที่งานศพนะฮะ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เช้าวันนี้พ่อกับแม่รวมทั้งแฟนสาวของผู้ต้องหาคือ
นายนวราธรคุณแสงคำหรือว่านายโอ
เป็นแฟนสาวที่เขาคบหามาห้าปี
แล้วก็มาคบกับน้องแป้งเป็นการคบซ้อนอีกเนี่ยนะ
ก็มาที่สพบ้านดู่เจ้าของคดีนะครับ
เพื่อมาเยี่ยมมาคุยกับนายโอ
ก็คุยได้ผ่านเนี่ยฮะหน้าต่างของห้องเยี่ยมผู้ต้องหานะครับ
ทั้งสามคนก็มีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดนะครับ

บอกแค่ว่ายังไม่ขอพูดอะไรทั้งนั้นเนี่ยที่บอกกับผู้สื่อข่าว
สิบเวรที่อยู่ที่หน้าห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาบอกว่า
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานายโออยู่ในห้องขังก็ไม่ได้มีอาการเครียดนะ
กินข้าวดื่มน้ำที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้ได้ตามปกติ
ไม่ได้ร้องขออะไรเพิ่มเติมนะครับ
ช่วงสิบโมงพนักงานสอบสวนนำตัวนายโอออกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ที่ห้องของพนักงานสอบสวนที่อยู่ชั้นหนึ่งของโรงพักนี่ฮะ
แฟนสาวก็เข้าไปแล้วก็เอาเสื้อ คลุมให้เป็นเสื้อยีนของตัวแฟนสาวที่ใส่มา
มาปิดบังใบหน้านายโอเอาไว้นี่ครับ
หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนก็ นำตัวนายโอไป ฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงรายตอนช่วงบ่ายสองนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามที่จะเข้าไปสอบถามนายโอ
นายโอก็ยังไม่ให้ข้อมูลอะไรนะฮะ
ตำรวจก็เอาเสื้อมาปิดบังใบหน้าไว้ก่อนจะพาขึ้นรถออกไปนะครับ
ซึ่งพนักงานสอบสวนนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงราย
พร้อมกับการคัดค้านการประกันตัวนะครับ
เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีอุกชะกันนี่ฮะตอนพาตัวออกมา
แต่เป็นสิทธิ์ของเขานะที่เขาจะเปิดเผยปิดบังใบน่งใบหน้าอะไรพวกนี้นะครับ
ในโอผู้ต้องหาตั้งแต่วันแรกที่ควบคุมตัวได้จนถึงวันนี้นะคะ
ก็ปิดบังใบหน้าตลอด ไม่ตอบอะไรกับผู้สื่อข่าวเลย

ทีมข่าวของเราก็อยากรู้ว่าจริงแล้วในโอผู้ต้องหาคนนี้

ทำไมถึงก่อเหตุได้อย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
ทีมข่าวไปคุยกับคนที่เคยเป็นเพื่อนกับในโอผู้ต้องหาค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่ารู้จักกับนายโอผ่านสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย
แต่ก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากนักนะคะ

นิสัยของนายโอเท่าที่สัมผัสได้
นโอเป็นคนขี้อวด
ชอบโพสต์โชว์เงินโชว์รวย
อวดว่าพ่อเป็นมาเฟียทำธุรกิจสีเทา
นโออยู่ในสังคมสีเทาสังคมมืดมาตั้งแต่เล็ก
เวลาที่คิดอะไรจะคิดในมุมมืด

แล้วก็บอกว่าเออไปชอบไปต่อยกับคนอื่นเนี่ยเป็นนักเลงนะ
แต่เวลาที่ไปเที่ยวกับนายโอจริงอะนะคะ

โอก็ไม่ได้มีเงินเยอะเหมือนบอกเพื่อน
ก็ไม่ได้แบบโอ้โหเก๋าอะไรอย่างที่บอกเพื่อน

ตัวเองเท่ตัวเองเก่าแต่จริงแล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
พยายามจะบอกว่าตัวเองรวยนะพ่อเป็นมาเฟีย
จริงแล้วก็ไม่ได้รวยไม่ได้มีสตังค์อะไรขนาดนั้น

ส่วนเหตุการณ์ที่ในโอไปฆ่ายกครัวสามศพเนี่ยค่ะ
เพื่อนคนนี้บอกว่าตกใจมาก
ส่วนตัวนะไม่คิดว่าคนอย่างในโอจะมา
ก่อเหตุโหดเยี่ยมแบบนี้
เขาก็เป็นคนที่ไม่เหมือนคนคนอื่นเท่าไหร่นะครับ
ก็มีความแปลกดูบางทีก็ดูไม่ค่อยมั่นใจ

แต่ก็ไม่ไม่เคยเห็นว่าเขาก่อเหตุอะไรต่อหน้าต่อตาเหมือนกัน
สิ่งนี้มันดูเท่ดูดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
หรือว่าเขาอาจจะดูหนังแล้ว เออแบบอินกับหนังมากหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
คิดอะไรที่แบบไม่ค่อยดีเหมือนคนปกติเขา
แต่ก็แต่ก็ไม่นึกว่าจะถึงขั้นกล้าทำอะไรที่แบบมันไม่ใช่คนคิดนะครับ
คือถ้าคน มีความคิดเขาก็คงไม่ทำกันอย่างนี้
เบื้องต้นก็ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ตำรวจบอกว่าอยากจะคุยกับแฟนสาวของนายโอ
แฟนสาวอีกคนนึงที่เอาเสื้อปิดในโออยากจะคุยกับแฟนสาวด้วย
แล้วก็รถของกลางที่ในโออยู่กับแม่ตอนที่ตำรวจไปเจอ
ที่แม่บอกว่าอ๋อตั้งใจจะขับพานายโอไปมอบตัวแต่ตำรวจไปเจอก่อน
รถอันนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องเก็บเอาไว้ก่อนเป็นหลักฐานทางคดีด้วย
ก็ต้องเอาให้ชัดว่าทำคนเดียวอย่างที่สารภาพหรือเปล่า